เกี่ยวกับผู้ชายกันบ้างนะคะนักศึกษาค่ะ
ขึ้นรถสองแถวนะคะไปทำธุระ
แล้วขึ้นไปกับโชคร้ายนะขึ้นไปกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเขาใช้คัตเตอร์นะคะ
กรีดที่ตามลำตัวและใบหน้า
จากนั้นเอาโทรศัพท์มือถือซึ่งน้องคนนี้กำลังเล่นอยู่
โดดลงจากรถสองแถวหนีไปเลย
ว่าสุดท้ายพี่วินแถวนั้นช่วยจับตัวกันไว้ได้นะคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่านายพงศธรปริวันตาอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ถูกคนร้ายใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายร่างกาย
ก็คือกรีดที่ใบหน้าลำคอแขนชิงโทรศัพท์มือถือไป
เกิดขึ้นสามทุ่มวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะแถวท่าน้ำนนท์ค่ะ
สอบถามพี่วินรถจักรยานยนต์เป็นคนที่จับคนร้ายได้
เล่าว่าคนขับรถสองแถวรับนายพงศธรผู้เสียหาย

พอถึงสี่แยกบางสีทองผู้ก่อเหตุเรียกรถให้หยุด
แล้วก็ขึ้นมาโดยบนรถมีผู้โดยสารสองคน

ระหว่างที่ผู้เสียหายเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ
ผู้ก่อเหตุลุกขึ้นชกหน้าผู้เสียหาย
คัตเตอร์กรีดคอหน้าแล้วก็แย่งโทรศัพท์มือถือ

คนขับรถสองแถวตะโกนให้พี่วินรถจักรยานยนต์
ช่วยจับตัวคนร้ายไว้ให้หน่อยแล้วเขาก็ช่วยไว้ได้นะคะ

ไฟสว่างหน่อยเข้าเว่นเลยโทรหาตำรวจเลยให้ตำรวจมารับไปคนก่อเหตุเนี่ยรู้สึกว่ามันนั่งมาจาก แยกวันนี้ทองแยกพระราม ห้า เนี่ยแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ แยกบางสีทอง อ๋อนั่งรถ มาด้วยกัน ไม่ใช่คนแถวนี้ด้วย คือน้องอะนั่งรถมาก่อนและไอเนี่ยนั่งทีหลังนั่งแยกบางสีทอง อ่า อ๋ อ แปลว่ามันจ้องอยู่บนรถแล้วแหละอ่าขึ้นรถมา แต่เรา ไม่รู้ไงพอไอ้นี่มันวิ่งมาเราก็วิ่งตามก็วิ่งตามประตูปุ๊บไอ้นั่นก็ปาโทรศัพท์ทิ้งพอปาโทรศัพท์ทิ้งตูปุ๊บไอ้น้อยคนมันล็อกไว้ไงพอล็อกไว้ตูปุ๊บผมก็ตามมาพอดี
คนร้ายคนนี้ชื่อวนายขวัญชัยทันทรานนท์อายุสามสิบเก้าปีนะคะ

ก็แจ้งไปที่ตำรวจสพบังศรีเมืองค่ะ
ควบคุมตัวได้ของกลางก็คือมีดคัตเตอร์

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
บาดเจ็บสาหัสพกอาวุธมีดติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ตอนนี้ฝากขังเรียบร้อยแล้วส่วนอาการของผู้เสียหายพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ